ใครอยากปังแบบตะโกนแบบเบ้นปุญญพรไปคว่ำถังน้ำมนต์กันค่ะ

ดูให้ดูเลยคุณผู้ชมนี่เก็บตกวันลอยกระทงที่ผ่านมานะคะ
บอกเลยว่าเรียกได้ว่าเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์

ทำงานอีกแล้วแต่พอเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์มันคือวันดีคุณผู้ชม
คือปรากฏการณ์ที่พระจันทร์เต็มดวงตรงกับวันจันทร์

เดินทางไปทำบุญที่วัดเทพสรธรรมาราม
หรือว่าวัดหลวงปู่สวงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ที่นี่เขาก็ไปกันนะพากันไปสวดมนต์ไหว้พระเสร็จปุ๊บ
หลวงพ่อก็ทำพิธีอาบน้ำมนต์ให้
แล้วก็บอกเลยว่าโยมอยากปังหรือเปล่า
อยากปังก็นี่เลยนี่ราดน้ำมนต์เข้าไปเต็มที่

หลวงพ่อว่าหนาวหรือเปล่าหลวงพ่อครอบหัวเลย

แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมพี่แจ๊คตาดี

สี่ สาม สอง ปังสุด เอาอีกแล้ว

ซื้อลอตเตอรี่มันก็มีกลับเนาะ นะคะ ลอยแล้วนะแม่

จากสี่สามสองเป็นสองสามสี่อะไรอย่างนี้เออได้นะ